พาคุณผู้ชมเจาะลึกพิเศษเรื่องของแฝดสยามครับ
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้มีแฝดสยามหลายคู่เลยนะครับ
คำว่าแฝดสยามเนี่ยจะเรียกเด็กฝาแฝดที่ตัวติดกัน
ซึ่งในประเทศไทยครับมีจำนวนมากนะครับ
แต่ว่าด้วยข้อจำกัดก็คือความผิดปกติของอวัยวะภายในครับ
นั่นเลยทำให้แฝดสยามมีความเสี่ยง เสี่ยงที่จะเสียชีวิตก่อนคลอด
หรือบางคู่นะครับ คลอดออกมาแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตสูง
ดังนั้นครับเลยทำให้มีแฝดสยามน้อยคู่มากๆครับ
ที่จะรอดชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้กระแสข่าวของแฝดสยามคู่นี้ครับ
ก็คือน้องปิ่นและน้องปานเนี่ยเป็นที่รู้จักและเป็นที่โด่งดัง
วันนี้ครับหลายคนมีคำถามว่าถ้าอยากจะให้เขาสองคนเนี่ย
ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นไปได้ไหมว่า
สามารถผ่าแยกแฝดสยามคู่นี้ออกจากกันได้หรือเปล่า
ตามผมมาหาคำตอบพร้อมกันนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปครับทำความรู้จักกับแฝดสยามคู่แรก
ที่คนไทยคุ้นหูและรู้จักครับ ด้านบนตรงนั้นคุณผู้ชมครับ
นี่คือแฝดสยามอินจันทร์ครับแฝดสยามอินจันทร์เนี่ย
ถือว่าเป็นแฝดสยามตัวติดกันคู่แรกของโลกนะครับ
ที่สามารถรอดปลอดภัยใช้ชีวิตได้ตามปกติเหมือนกับคนทั่วไปครับ
แล้วเชื่อไหมครับว่าแฝดอินจันเนี่ยต่างคนต่างก็มีครอบครัว
คือมีลูกมีเมียนะครับเขาเกิดเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพัน
ที่แม่กลองจังหวัดสมุทรสงครามครับ
เป็นช่วงเวลาของสมัยแผ่นดินรัชกาลที่สองครับ
ตอนนั้นต่างประเทศเรียกเราว่าสยามนะครับ
นั่นแหละครับเลยเป็นที่มาของคำว่าแฝดสยามนั่นเอง

ทีนี้แฝดอินจันเนี่ยครับเขาไปเติบโตแล้วก็ใช้ชีวิตเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศ
คือที่อเมริกา แล้วก็มีลูกเมียครับ
แฝดคนพี่คืออินมีลูก สิบเอ็ด คน
แฝดคนน้องคือจันมีลูกสิบคนรวมแล้วยี่สิบเอ็ดคนเลยนะครับ
ไปเติบโตแสวงโชคอยู่ที่นั่น
มกราคมปี สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ปรากฏว่าแฝดน้องก็คือคนชื่อจันเนี่ย

ต่อมาครับสองชั่วโมงเท่านั้นแฝดคนพี่ก็คืออินเนี่ยเสียชีวิตตามไปด้วย

นี่คืออนุสาวรีย์แฝดสยามคู่แรกของโลกที่ตัวติดกัน
คือส่วนหน้าอกแล้วก็ใช้ตับร่วมกัน
รอดปลอดภัยใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ

เพื่อระลึกถึงแฝดสยามคู่แรกที่โลกรู้จักนะครับ
คำถามตามมาครับว่าเอ๊ะแฝดอินจันเนี่ย
เป็นผู้ใหญ่เนี่ยมีความเสี่ยงมากครับ
นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าการผ่าตัดแยกแฝดสยาม
มักจะทำในช่วงที่แฝดสยามยังเล็กยังเด็กอยู่ครับ
เทคโนโลยีมีการพัฒนาตามยุคสมัย
และนั่นครับทำให้แฝดสยามของไทย

มีโอกาสผ่าตัดแยกคู่ได้สำเร็จ
นอกจากนี้วันนี้ครับ
เรามีโอกาสได้ไปเจอเจอกับแฝดสยามคู่นี้
นี่คือแฝดสยามที่สามารถผ่าแยกร่างได้สำเร็จเป็นคู่แรกของโลกครับ
โดยถ้าหากว่าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้า
ปีก่อนครับคุณผู้ชม คุณหมอโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยได้ผ่าตัดแฝดสยามนะครับ
นั่นก็คือแฝดสยามหญิงคู่ชื่อว่าน้องปานตะวันแล้วก็น้องปานวาด
ในช่วงเวลาที่น้องสองคนอายุได้ แปด เดือน
การผ่าตัดในครั้งนั้นคือการผ่าตัดแฝดสยามที่มีหัวใจและตับติดกัน
ผ่าแยกได้สำเร็จและรอดชีวิตทั้งคู่
เป็นความสำเร็จครั้งแรกของโลกนะครับ
สำหรับแฝดสยามที่ผ่าตัด เพราะว่ามีหัวใจและตับติดกันนั่นเอง
เวลาผ่านไปปัจจุบันนี้ครับทั้งสองคนเนี่ยเติบโตอายุ สิบหก ปีแล้วนะครับ
ก็จะช่วยคุณแม่ขายของอยู่ที่สมุทรสาครนี่เอง
ผมลงพื้นที่ไปได้ไปคุยกับน้องๆ
แฝดพี่คือปานตะวันเนี่ยเรียนอยู่ปวชหนึ่งเทียบชั้นก็ประมาณม สี่ครับ
ส่วนแฝดน้องชื่อว่าปานวาดเรียนอยู่ชั้นม สาม
ที่เรียนช้ากว่าแฝดพี่เพราะว่าน้องปานวาดเนี่ยคนที่เป็นน้อง

มีอยู่บางช่วงที่เขาต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่นานพอสมควร
ผ่าตัดแยกจากกันตั้งแต่ช่วง แปด เดือน
ใช้ชีวิตแบบมีอิสรภาพของใครของมัน
คำถามคือว่าทุกวันนี้มีความสุขมากขนาดไหน
และนี่คือคำตอบที่แฝดสยามคู่นี้บอกให้คุณผู้ชมได้รู้พร้อมกันครับ
แม้ว่าชีวิตของแต่ละคนนั้นจะใช้ได้อย่างอิสระนะครับ
แต่ว่าก็มีสิ่งที่เขาต้องแลกครับ

แฝดน้องก็คือน้องปานวาดที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง

เพราะว่าหัวใจน้องเนี่ยมีแค่สามห้อง
ร่างกายเลยไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับเด็กอื่นๆทั่วไป
และนับจากวันนี้ไปครับทุกคนครับ

นัดผ่าตัดใหญ่อีกครั้ง
ซึ่งวันนั้นที่กำลังจะมาถึงเนี่ย

รู้สึกเป็นห่วงและกังวลใจอย่างมากครับ

แต่ปานตะวันเนี่ยสองปีนาทีหนึ่งหนึ่งปีนาทีหนึ่ง
แค่ไปดูว่าร่างกาย ยัง
ยังเขาเขาตามผลน่ะ
แต่ปานวาดนี่เขาจะนัดต่อเนื่องเลยสามเดือนหกเดือน

กลัวน้องคนเล็กไม่อยู่ด้วย
ก็มันก็ยังว่า สงสารอะ
ก็เป็นอิสรภาพจากการผ่าตัดแยกแฝดสยาม
แต่ว่าก็ต้องแลกมากับผลกระทบด้านสุขภาพเหมือนกันนะครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า
แล้วแฝดสยามคู่นี้ครับน้องปิ่นและน้องปาเนี่ย
สามารถผ่าแยกกันได้หรือไม่ ก่อนจะไปฟังคำตอบ
ผมอยากให้ดูข้อมูลชุดนี้ก่อนครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นทางการแพทย์นะครับ
ในเบื้องต้นการแบ่งแฝดสยามเนี่ยสามารถแบ่งเบื้องต้นได้ สี่ ประเภทด้วยกัน
นี่คือแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งสังเกตดูนะครับว่าจะมีอวัยวะที่เชื่อมต่อกัน
นั่นก็คือบริเวณส่วนกลางของร่างกายบริเวณช่วงอกและท้องครับ
นี่คือแบบที่หนึ่งเอาต่อไปครับแบบที่สอง
แบบที่สองเป็นแฝดสยามที่มีอวัยวะติดกันคือบริเวณเชิงกรานนะฮะ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะบริเวณตรงช่วงนี้นะ
แบบที่สามครับนั่นคือแฝดสยามที่มีอวัยวะบางส่วนเชื่อมติดกัน
โดยแบบที่สามเนี่ยส่วนที่เชื่อมติดกันนั้นก็คือบริเวณส่วนของก้นกบสะโพก
ส่วนล่างของร่างกายนั่นเองครับ นี่นะฮะ สามแบบผ่านไป
แบบที่สี่แฝดสยามแบบนี้ส่วนบนเขาจะเชื่อมติดกัน
นั่นก็คือบริเวณส่วนหัวนะครับคำถามต่อมาคือว่า
ทั้งสี่แบบเนี่ยครับ พบแบบไหนมากที่สุด พบแบบไหนน้อยที่สุด
คำตอบก็คือแบบนี้ครับคุณผู้ชม แฝดประเภทที่หนึ่งก็คือส่วนกลางเชื่อมติดกัน
ก็คือช่วงอกช่วงท้องเนี่ยจะพบมากที่สุด
ในขณะที่แฝดประเภทที่สี่ครับก็คือส่วนบนติดกัน
เช่นส่วนหัวเนี่ยจะพบน้อยที่สุด และคำถามที่สำคัญมากๆ
ใน สี่ ประเภทเนี่ยครับแบบไหนที่ผ่าตัดยากที่สุด

ก็คือมีบริเวณเชิงกรานเชื่อมติดกัน

คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงตรงจุดนี้ครับ
น้องปิ่นและน้องปานเนี่ยเป็นแฝดสยามที่หลายคนอาจจะรู้จัก
แล้วก็คุ้นตากันเป็นอย่างดีจากโลกออนไลน์
สู่ข่าวในโทรทัศน์หลายช่องครับที่ไปทำข่าวของน้อง
วันนี้เราตามไปหาคำตอบ
โดยทางทีมข่าวเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณหมอ
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดูแลเคสนี้ตั้งแต่น้องแรกเกิดนะครับ
หลังจากที่น้องปิ่นและน้องปาเนี่ยคลอดออกมา
สามารถจะผ่าตัดแยกออกจากกันได้เลยไหม
ทำไมจนถึงทุกวันนี้เขายังตัวติดกัน
ข้อมูลจากศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงภัทรวรรณวรธนารัตน์ครับ
คุณหมอที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนั้น เป็
คุณหมอที่ดูแลแฝดสยามน้องปิ่นและน้องปานบอกว่า
กรณีของน้องทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นแฝดสองลำตัวที่มีขาคนละข้างครับคุณผู้ชม
ดูแบบจำลองนี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับ
เนี่ยฮะ น้องปิ่นและน้องปานเป็นแฝดที่มีสองลำตัวมีขาคนละข้าง
ซึ่งตรงจุดนี้ครับจะมีความแตกต่างจากแฝดสยามทั่วๆไปครับทุกๆท่าน
เพราะว่าอะไร แฝดสยามทั่วไปจะมีสองลำตัว และมีขาคนละสองข้าง
นี่นะฮะจะเชื่อมกันเฉพาะส่วนลำตัวเท่านั้น
ดังนั้นถ้าหากว่าผ่าแยกน้องปิ่นและน้องปานเนี่ย
จะใช้ชีวิตยังไงนี่ยากมากครับจินตนาการได้ยากมาก
เพราะส่วนที่เขาเชื่อมติดกันอวัยวะสำคัญหลายส่วนก็ต้องใช้ร่วมกัน
นี่นะฮะ และบวกกับว่ามีกระดูกเชิงกรานเพียงแค่ชิ้นเดียว
นี่คือจัดว่าเป็นแฝดสยามประเภทที่สองก็ว่าได้นะครับคือผ่าตัดยาก
ดังนั้นถ้าหากว่าต้องผ่าแยกร่างกันเนี่ย
กระดูกเชิงกรานก็ต้องหารครึ่งครับ แล้วขาก็หารครึ่งเหลือแค่คนละข้าง
จะใช้อุปกรณ์ขาเทียมหรืออุปกรณ์อื่นช่วยในการพยุงเดิน
นั่งหรือเคลื่อนตัวนั้นทำได้ยากและโอกาสก็มีความเสี่ยงมากพอสมควรเหมือนกันครับ
แต่ว่าที่ผ่านมาครับต้องบอกนะครับว่าแฝดสยามสำหรับน้องปิ่นและน้องปานเนี่ยได้รับการดูแล
แล้วก็การเอาใจใส่เป็นอย่างดีจากผู้ปกครองโดยเฉพาะคุณย่าครับ
พอน้องโตขึ้นใครจะเชื่อครับว่าน้องเนี่ยอายุ สิบสาม แล้วนะครับ
ผ่านช่วงเวลาที่คุณย่าลุ้นแบบวันต่อวันวินาทีต่อวินาทีครับ
ทุกวันนี้พอน้องโตขึ้นมาเนี่ยสิ่งสำคัญที่เขาเป็นห่วงคืออะไร
นั่นก็คือกระดูกสันหลังเสี่ยงจะคดครับ
นี่คือปัญหาสำคัญที่คุณหมอบอกเลยนะครับว่าพอโตขึ้นสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มขึ้นก็คือ
กระดูกสันหลังอาจจะคดไปคนละทาง
และถ้าหากว่ากระดูกสันหลังคดเพิ่มขึ้น จะส่งผลยังไง
จะส่งผลต่อปอดและการหายใจของทั้งสองคนครับ
ในเบื้องต้นทางแก้ก็คือต้องฝึกยืดลำตัว
คือทั้งสองคนต้องช่วยกันฝึกนะครับเป็นการทำกายภาพ
เพื่อลดความรุนแรงของปัญหากระดูกสันหลังคดนั่นเอง
ทุกท่านครับ ตรงจุดนี้มีคำถามอีกว่า
เมื่อผ่าแยกร่างสองคนออกจากกันไม่ได้แล้วเนี่ย
เขาสองคนจะมีความสุขไหมในการใช้ชีวิต
ผมไปหาคำตอบมาให้ครับ เราลงพื้นที่ไปครับ
เดินทางไปที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ ขึ้นรถไป
บุกไปถึงถิ่นนครสวรรค์ครับเรามีโอกาสได้พูดคุยกัน
แล้วไปสังเกตการใช้ชีวิตของน้องเข้าสู่จังหวัดนครสวรรค์
ไปที่บ้านน้องไปสังเกตครับว่าน้องเนี่ยยืนเดินนั่งเป็นยังไงบ้าง
ลองดูภาพครับว่าชีวิตของน้องเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไปถึงที่บ้านเนี่ย
น้องเขาสามารถที่จะยืนเดินเล่นได้ปกติ ปั่นจักรยานสามล้อได้ปกตินะครับ
และนอกจากนี้เนี่ยครับนี่คือจังหวะที่น้องเนี่ยเขาซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของคุณย่าไปโรงเรียน
แล้วเป็นแบบนี้ทุกๆเช้านะครับคุณย่าก็จะมาจอดรถส่งน้องลง
น้องก็เดินเข้าไปในโรงเรียนได้ตามปกติเลยครับ
นี่คือโรงเรียนที่น้องเนี่ยเข้าเรียนเพื่อเสริมทักษะชีวิตและเสริมทักษะความรู้
ความฝันของน้องถามว่าตอนนี้หนูยังอยากเป็นครูอยู่เหมือนเดิมไหม เขาบอกแบบนี้ครับ
ครูที่นี่ใจดี อะแล้วหนูล่ะทำไมอยากเป็นครูคะ อืม ถ้าเราเป็นครูนี่เราจะ เหมือนกันค่ะ
ดุนักเรียนไหม ยังไม่รู้ แล้วครูที่นี่ดุป่ะ ไม่รู้ ไม่ ถ้าเกิดว่าเป็นครูจะเป็นครู
สอนวิชาอะไรกัน อยากเป็น วิชาอะไรนะไหน อยากเป็นครูสอนภาษาไทยอันไหนเมื่อกี้ในห้องเรียนอะฟ้าผ่าฟ้าผ่า ต้องใช้คำว่าอะไร อะอะไร อัศนีอะแล้ว

การดูแลหลานทั้งสองคนซึ่งเป็นหลานสาวนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยอ้าวไม่ใช่มีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเหรอผู้หญิงทั้งคู่ครับเพียงแต่ว่า น้องชอบตัดผมสั้นคนหนึ่งนี่นะฮะนั่นก็คือน้องปานนั่นเอง
คุณย่าบอกว่าเอาจริงๆนะ ตอนแรกเกิดเนี่ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าหลานเนี่ยจะมีชีวิตรอดมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะมันริบหรี่เหลือเกินแต่พอทุกวันนี้น้องสองคนอา
ยุสิบสามขวบแล้วเนี่ยครับย่าบอกเลยว่าไอ้คำว่าปาฏิหาริย์ที่เคยได้ยินบ่อยๆเนี่ย เพิ่งจะสัมผัสเป็นครั้งแรกในชีวิตก็เหตุการณ์นี้แหละครับ
น้องเขาไม่ได้มีอุปสรรคอะไรที่ว่าจะด้อยกว่าเด็กปกติเลย
คือเด็กปกติทำเอาที่ว่าเขาเริ่มเล่นอะไรได้

ไม่เคยด้อยกับเด็กธรรมดาปกตินั่นเลย
เขาเองปีนหรือข้าก็ปีนได้
เองเล่นบ้านลมหรือข้าก็ขึ้นได้เองก็เล่นได้
เองปีนตะข่ายในในในในในห้างอะเห็นไหมที่เขาจะมีเป็นตะข่ายขึ้น
เขาก็ปีนได้เขาก็ไปเล่นมาหมดแล้ว
เขาทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งแบบว่ายน้ำลงทะเล
เขาก็ลงมาหมดแล้วผ่าน
นี่แหละครับคือปฏิหารว่าหลานแฝดสยาม
ผู้หญิงทั้งคู่คู่นี้เนี่ยทำทุกอย่างได้เหมือนกับเด็กปกติเลย
แล้วสังเกตสีหน้ารอยยิ้มของน้องทั้งคู่นะครับ
ภายใต้รอยยิ้มนั้นเชื่อไหมครับคุณผู้ชม
ว่าคุณย่าเขามีความเป็นห่วงลึกอยู่ในใจ
นั่นก็คือว่าถ้าสมมุติว่าย่าเป็นอะไรไป
ใครจะดูแลน้องดังนั้นย่าเลยต้องส่งน้องเนี่ย
ไปเรียนร่วมกับเด็กปกติ เสริมทักษะความรู้
ฝึกให้น้องเนี่ยอ่านคนออกอ่านคนเป็น

กลัวกลัวเราอยู่กับเขาได้ไม่นาน

แต่ถ้าเราไปก่อนเขานี่แหละ
เขาจะอยู่อย่างนั้นถึงเขาโตแล้วก็จริง
แต่เราก็ยังกลัวกลัวอันนี้แหละ
แม่ถึงให้แบบสอนเองให้แบบ

ให้ช่วยเหลือใช่ให้ช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด
ให้ทำได้เหมือนว่าคนอื่นเขาทำยังไงได้อะไรได้ก็
ให้เขารักกันมากที่สุดเพื่อวันข้างหน้า
ปัจจุบันนี้น้องปิ่นและน้องปานแฝดสยามคู่นี้ครับ

ผอโรงเรียนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า

ซึ่งมีเด็กปกติเรียนกันอยู่เยอะมากเลย
ก็เป็นห่วงว่าถ้าน้องเข้ามาแล้วจะถูกเพื่อนล้อไหม

เจอแต่เพื่อนดีๆเพื่อนที่น่ารักทั้งนั้นเลย

ปิ่นปันมาอยู่ที่นี่มีความสุขครับ
เพราะว่าเขามาเนี่ยเพื่อนไม่เคยแกล้งเลย
ปิ่นปานนี่เหมือนกับเป็นที่รักของเพื่อนนะครับ
แล้วก็สนุกสนานเล่นกับเพื่อน
มีกิจกรรมร้องรำทำเพลงเขาก็

คำว่าดื้อเหรอฮะ ไม่นะ
ไม่เคยไม่ไม่ใช่คำว่าดื้อ
แต่เป็นคนที่น่ารักออก
ลองดูครับว่าเขาเป็นที่รักของเพื่อนขนาดไหน
บรรยากาศเวลาลงเล่นสนามเด็กเล่น
เพื่อนๆก็จะมาห้อมล้อมเขานะครับแบบนี้
เพื่อนสนิทของแฝดสยามน้องปิ่นน้องปานเล่าให้ฟังบอกว่า
เพื่อนหนูคู่นี้เขาใจสู้มากนะพี่

แล้วตอนนี้ครับอายุ สิบสาม กันแล้ว
น้องๆเขาเริ่มคุยกันเรื่องอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชม

เริ่มไปซื้อลิปสติกมาลองทากัน

อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆนั้นเล่าให้กับทีมข่าวของเราทุกคนฟังนะครับ
ในขณะที่ผอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

เรามีนักสหวิชาชีพนะครับ เอ่อ เราก็ดูแลทั้งด้านสังคมสงเคราะห์
ด้านการแพทย์ด้านจิตวิทยาด้านการศึกษา
คุณผู้ชมครับ ผมถามน้องปิ่นและน้องปานอีกครั้งว่าถ้าหากสมมุติว่าน้องสองคนเนี่ยสุขภาพร่างกายพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมสามารถจะผ่าตัดแยกสองคนนี้ใช้ชีวิตอิสระกันได้ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองจะผ่าแยกหรือไม่ เชื่อไหมครับว่าคำตอบของน้องนั่นก็คือ ไม่ครับน้องเขาบอกว่าทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน
สุขดีแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้กับน้องปิ่นและน้องปานครับ เป็นไงสองคนนี้ไปหาคุณหมอมาล่าสุดคุณหมอชมว่าไงบ้างคะ
ดีค่ะ

อืม
เราสามารถที่จะแยกออกจากกันได้ไหมคุณหมอบอกว่าไง
ไม่ ได้ ไม่ได้ ค่ะ

ไม่ค่ะ

มี เพื่อนค่ะ
แล้วอยู่ด้วยกันแบบนี้เนี่ยมีทะเลาะกันบ้างไหมเนี่ย

เห็นแต่คุณย่าเคยบอกว่าถึงขั้นบอกว่าใครเคยพูดว่าอยากจะเอามีดมาสับแยกไปเลยเนี่ยใคร

มะหอค่ะ

ไม่ดีค่ะ ค่ะ ไม่ต้องสงสารหรอกหนูอยู่สบายอยู่แล้วค่ะ
นี่คือคำตอบของน้องจรูนพันธ์จรูนโรจน์ร่มโพเย็นหรือว่าแฝดสยามน้องปิ่นและน้องปานแฝดหญิงทั้งคู่นะครับ

ด้วยเหตุผลทางการแพทย์ที่การผ่าตัดนั้นคงทำไม่ได้

บวกกับเจ้าตัวสองคนนั้นก็ยืนยันว่าไม่อยากผ่าตัดแยกจากกัน
เหล่านี้คือคำตอบที่ยืนยันชัดเจนว่าแฝดสยามปิ่นปาน
เป็นแฝดสยามผู้ที่ไม่มีวันจะพรากจากกัน

เดี๋ยวมีให้ติดตามแบบนี้ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะครับ